กรณีของเซนติเมตรนายจตุรพัฒน์เข็มนาควัยยี่สิบแปดปีนะฮะ
ก็เป็นพิธีกรรายการชื่อดังเป็นสไตลิสต์ด้วยนะครับ
แล้วก็นายสุภกิจเกิดซ้ำหรือว่าโจ้ที่เป็นเพื่อนนะฮะ
ก็ไปประสบอุบัติเหตุรถยนต์เสียชีวิตตกคลองชลประธาน
ทางเข้าวัดอุโมงถนนคลองชลประธานจังหวัดเชียงใหม่
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นเหตุการณ์ชัดเจนท่านก็ทราบข่าวกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
คนขับรถยนต์ฮอนด้าวีออสที่ไปชนเขาเนี่ย
เพราะว่าเป็นเลนเลี้ยวขวาแต่ว่าตัวเองตรงเนี่ยนะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดินทางไปเคารพศพของเซนติเมตรแล้วนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่วัดรังศรีโสพล

ครอบครัวกำลังเตรียมงานสวดพระอภิษฐรรมศพ

ซึ่งทางครอบครัวได้บอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะครับ
หลังจากได้รับกำลังใจจากคนบันเทิงเพื่อนและผู้ใหญ่ที่เคยร่วมงานกับเซนติเมตร
แล้วก็มีดารานักแสดงมีเพื่อนร่วมงานหลายคน
พวงหลีดมาแสดงความเสียใจมากกว่าสี่ร้อยพวงแล้วนะครับ
ก็ล้นสารานะทางครอบครัวก็เลยขออนุญาตว่าเป็นลักษณะ พวงหรีดที่เป็นพัดลมอะไรอย่างนี้ก็ได้
จะได้ให้วัดใช้ต่อนะครับพวงหลีดดอกไม้ก็เยอะแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่นางสาววิจิตราปุกบุญเรืองพร้อมกับพี่สาว
นางสาววิจิตราคือคนขับรถยนต์ฮอนด้ารถยนต์โตโยต้าวีออสสีดำอะนะ
ที่ไปชนเขาจนเสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาขอเข้ามาศพน้องเซนติเมตรทางครอบครัวบอกว่าก็ให้อภัย
หลังจากนี้ก็คงทำใจกันแล้วก็เปิดใจกับเรานะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าเซนติเมตรเนี่ย พี่บอกว่ามาเข้าฝันนะ
จับมือแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินหายไปในหมอกขาว
เชื่อว่าน้องต้องขึ้นสวรรค์แล้ว
พ่อกับแม่อยากมามากแต่เขาแก่มาก
ก็คือฝันนะคะ ฝันว่าน้องมาในชุดสีเหลืองที่รดน้ำศพอะค่ะ
แล้วก็มาจับมือเราแต่ไม่พูดอะไรนะคะมาแล้วก็จับมือแล้วก็ยิ้ม
แล้วก็เดินหายไปในหมอกสีขาวอะ แล้วเราก็สะดุ้งตื่นแล้วตะโกนเรียกเมตรแค่นั้นเอง
ไม่พูดค่ะ มาแบบยิ้มเลยค่ะยิ้มอย่างในรูปเนี่ยค่ะ
มาสวยมาเลยค่ะมันพูดไม่ได้เหมือนพูดไม่ได้ค่ะ
แค่สะดุ้งตื่นมาแล้วตะโกนเรียกชื่อน้องแค่นั้นเอง
เมตรแต่ก็ตื่นแล้วก็คือฝันนะคะ
พี่ของเซนติเมตรบอกว่าหลังจากฝันว่าน้องมาหาก็ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังนะฮะ
ส่วนตัวดีใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาบอกกับน้องมาตลอดว่าให้มาหาหน่อย
ทางครอบครัวก็ดีใจที่น้องมาบอกลาแล้วก็เอาเรื่องราวเนี่ยไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพื่อนของน้องหลายคนก็มาแสดงความเห็นบอกว่าเซนติเมตรไปหาเหมือนกัน
เซนติเมตเขาเป็นสไตลิสต์ทำงานด้านแฟชั่นเป็นสาวประเภทสองใช่ไหม
แต่ว่าเขาก็โด่งดังมากนะครับ เพื่อนบอกว่าเชื่อว่าเซนติเมตรเนี่ยขึ้นสวรรค์แล้ว

รู้สึกว่าน้องคงจะมาบอกลาน้องคงอาจจะไปสวรรค์แล้วเพราะว่าเป็นหมอกขาว

เพราะให้คืออธิษฐานให้น้องมาหาแทบทุกวัน
ก็ดีที่นางยังแวะมาหาเรา

คือน้องรู้ว่าเรารักน้องอยู่แล้วค่ะ

น้องรู้ว่าเราทำแทนน้องได้หมด

อายุยังน้อยแล้วก็เก่งมากนะครับ
พ่อของเซนติเมตรนะครับบอกว่าเริ่มทำใจได้แล้วนะครับ
หลังจากคู่กรณีมาขอเข้ามาศพลูก
ทางครอบครัวก็อโหสิกรรมให้

ยังนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุยโทรศัพท์กับลูก
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคม
เซนติเมตรเป็นคนที่รักครอบครัวมาก

รับว่าลูกจากไปเร็วเกินกว่าที่ครอบครัวจะรับได้
คือเราอโหสีกรรมแล้วถ้าเขามาขอโทษน้องเมสนะฮะมา อย่างเงี้ยเราก็เพราะ เราคิดแล้วเราก็
ไม่ได้ไปเอาอะไรเขาหรอกครับ มัน มันลูกเรามันเสียไปแล้วอะ มันมัน ได้อะไรมา
แม่บ้านผมก็ก็โอเคฮะ ให้อภัยกันไป ก็บอกว่าอย่าร้อง
ทุกคนให้ทำใจอะคือสองวันแรกก็
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็น ดอกไม้ที่บริเวณ หน้าศพของน้องเซนติ
วันแรกเลยนะครับที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพจะเป็นสีเหลืองหมดเลย
เพราะว่าน้องเซนติเมตรเนี่ยชอบสีเหลือง
ชุดที่พี่บอกว่ามาหานี่ก็มาหาชุดสีเหลืองเหมือนกัน ค่ะ
เราก็เลยไปค้นภาพดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเออชุดต่าง
น้องเขาใส่หรือว่าออกแบบเนี่ยก็จะมีสีเหลืองเยอะมาก
ศพน้องเซนติเมตรวันที่สิบมกราคมนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ
เพื่อนเขาบอกว่าเขาก็นัดกันว่าจะใส่สีเหลืองมาเหมือนกัน
ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็คุยกับเพื่อนสนิทของน้องเซนติเมตรนะคะ
เพราะว่านอกจากน้องเซนติเมตรจะไปเข้าฝันคนในครอบครัว เพื่อนๆหลายคนบอกว่า
น้องเซนติเมตรมาหา เราคุยกับคุณเจนนี่ปาหนันค่ะเป็นเพื่อนสนิทเลยนะคะของน้องเซนติเมตรนะคะตอนนี้เขาติดถ่ายรายการอยู่ที่เขาใหญ่ เอาเลยฮะ
มันมีข่าวในเพื่อนฝูงบอกว่าหลังจากที่น้องเซนติเมตรเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณเจนนี่ปานันเนี่ยเจอกระเป๋าเครื่องสำอางของตัวเองอะนะ
วางเปิดทิ้งไว้แต่ ที่เขียนตาหายไป
ก็ถามเพื่อนที่มานอนด้วยกันไม่มีใครใช้ไม่มีใครหยิบ
แล้วกระเป๋าเครื่องสำอางมันเปิดได้ยังไงมันถูกหยิบออกไปได้ยังไง
เนี่ยค่ะส่วนเพื่อนสไตลิสต์คนสนิทอีกคนนึงนะคะ
ชัชนดก็เป็นคนที่ชวนน้องเซนติเมตรไปถ่ายรายการนะคะ
เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาคม
ก็เป็นคนที่ทั้งโจ้ทั้งเซนติเมตรชวนไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันนะ

ครับ ก็เลยช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็เล่าให้เราฟังว่าน้องเซนติเมตรไปหา
แล้วก็ใส่เสื้อสีเหลืองไปหาค่ะอืม
ใจหายมากครับเพราะว่าวันที่เราถ่ายรายการอยู่นั้นเองน่ะ
เมตรก็เป็นคนโทรหาโจ้แล้วบอกว่าโจ้จองตัวหรือยัง
ผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวฉันไปด้วย
แต่ว่าติดถ่ายเอ็มวีครับก็เลยไม่ได้ไป
ก็คือหลายคนก็จะบอกว่าน้องมาในรูปมีคนแคปรูปมาให้ดูว่าเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าน้องนะในลูกคนนั้นคนนี้
แต่ของผมคือน้องมาเข้าฝันแล้วก็คือน้องมาเหมือนมาทักว่าแบบให้มา
บอกให้ผมมาก็มาเขย่าผมบอกว่ามา
ผมก็สลึมสลือหันไปบอกว่าพี่ไปไม่ได้วันนี้ก็คือวันลดน้ำ
แต่ว่าพี่ขอไปวันเสาร์นะแล้วเมตรก็เปลี่ยนเป็นชุดสีเหลือง
แล้วก็มาเขย่าแล้วว่ายา ผมก็เลยแบบลืมตาขึ้นมาแบบเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยกลายเป็นรู้ว่าทุกคนบอกว่าเนี่ยเมนต์มาเตือนว่าไม่ให้ผมไปวันเสาร์
ผมก็เลยแบบ โหน้องคือสุดท้ายแล้วยังไงน้องก็ยังเป็นห่วงคนอื่นอยู่ดี
แล้วก็มีเรื่องเล่าอะค่ะเพื่อนเพื่อนบอกว่าถ่ายติดภาพของน้องเซนติเมตร ครับ
มีน้องเซนติเมตรเหมือนกับไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของอีกคนอะไรแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่เพื่อนเขาก็พูดกันนะคะ
คือทุกคนบอกว่าน้องเซนติเมตรเป็นคนที่น่ารักมาก
แล้วก็อาจจะมาทักทายเพื่อนอะไรแบบนี้
ในวันชาปนกิจศพสิบมกราคมนี้ทุกคนก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะใส่ชุดสีเหลืองสีโปรดของน้องเซนติเมตรนะคะ
เพื่อส่งเพื่อนรักไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะในชีวิตคนเรานะ